คุณผู้ชมคะมาดูตำรวจไทยที่ทำได้ทุกอย่างจริง
คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นข่าวมาบ้างนะคะผลงานของตำรวจที่ไม่ใช่แค่จับผู้
ร้าย ก็ช่วยเหลือประชาชนหลายอย่าง ปราบผียังได้เลยอะค่ะครับ
ไม่รู้จะสู้หมอปลามือปราบสัมภเวษีได้ไหม

คุณผู้ชมคะนี่คือตำรวจจริงไม่ใช่ชายแต่งกายคล้ายตำรวจหรืออะไรนะคะ
ตำรวจจริงมาช่วยชาวบ้านไล่ผีเพราะชาวบ้านเดือดร้อน
ตำรวจท่านนี้ก็คือร้อยตำรวจเอกอภิวัตถาวร รองสารวัตรสอบสวนสภสามเงาจังหวัดตากค่ะ
ช่วยชาวบ้านประกอบพิธีไล่ผีปัดรังควานจากผีตายโหงเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คือร้อยตำรวจเอกอภิวัฒน์เนี่ยท่านก็บอกว่าเข้าเวรที่โรงพักใช่ไหมคะ
ผู้ชายคนนี้มาร้องทุกข์บอกเดือดร้อนมากเลยครับผีตายโหงมารำควานกวนเขากับลูก
ลูกสาวเพิ่งสิบขวบนอนไม่ได้หลายคืนนอนไม่ได้ไม่มีแรงไปทำงานร่างกายก็อ่อนเพลียอิดโรยอะนะคะ
ตำรวจฟังแล้วก็ไม่ได้ปล่อยผ่านครับถึงแม้จะไม่ใช่หน้าที่ของ ตำรวจ แต่ไปช่วยค่ะแล้ วจะไดต่อครับเจ้านาย
ยินดีช่วยและเต็มใจช่วย ร้อยตำรวจเอกอภิวัฒน์ไปถึงบ้านของผู้ชายคนนี้เลย
แล้วถามผู้ชายคนนี้ว่าไหนไหนจุดไหนที่ผีตายโหงมารังความชี้หน่อยสิเหมือนชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อันนี้ชี้จุดผีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไหนชี้จุดผีสิผีอยู่ตรงไหนแล้วก็ทำพิธีเลยนะคะ ครับ
เป็นเจ้าพิธีให้เลยให้ผู้ชายคนนี้สวดมนต์ท่องคาถาก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นคลิปภาพ
เป็นการทำเพื่อความสบายใจนะแล้วก็คลายความเดือดร้อนทุกข์ใจของชาวบ้านนะคะ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าพิธีนี้สำริดผลจริงเช้าวันถัดมา
ผู้ชายคนนี้บอกตำรวจว่าโอ้โหผีหายไปเลยไม่มารบกวนอีกเลย
ใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว
อนหลับได้ปกติแล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงท่านรองสารวัตรท่านนี้ดูนะคะ
พอดีชาวบ้านเขาก็มาขอความช่วยเหลือ อ่าเนื่องจาก อานอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วครับ
ก็มี อ่าผีเอ่ยสัมภเวสีเอ่ยนะครับ ทั้ง ส่งเสียงดังกลางค่ำกลางคืน
ได้ยินเสียงวิ่งเสียงเดินบนบ้านทุกวันต้องคืนอย่างเงี้ยครับลูกเขานอนไม่ได้ร้องไห้
ก็เลยมาขอความช่วยเหลือครับ เราก็ไปทำให้ครับ
คือเขาก็มาหาเราเพราะเขาต้องการความสบายใจ ต้องการให้เราช่วยเหลือนะครับ
เขาก็เหมือนผู้ป่วยคนหนึ่งแหละที่ป่วยต้องไปหาโรงพยาบาลไม่ไม่ไม่สบายใจ
ก็มาหาร้อยเวรช่วยเข้าไปครับจะทำที่ทำได้ครับ
ทีนี้อาจจะเกิดคำถามอยู่สองอย่างนะคะ
หนึ่งก็คือผู้ชายคนนี้เขาป่วยหรือเปล่าสติไม่ดีหรือเปล่า
สองก็คือพิธีปราบผีที่รองสารวัตรท่านนี้ทำไปมั่วหรือพิธีจริง
ให้ทั้งสองอย่างเลยค่ะอันดับแรกผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นคนสติไม่สมประกอบ
หรือว่าเพี้ยนหรือว่าอะไรนะคะเป็นคนปกติดีทุกอย่าง
ส่วนคาถาไม่ได้มั่วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รองสารวัตรอภิวัฒน์บอกว่าเคยศึกษามา
ได้รับการถ่ายทอดมาจากครูบาอาจารย์ตามความเชื่อท้องถิ่นในภาคเหนือนำมาประยุกต์ใช้
เพื่อบำบัดทุกข์ให้กับประชาชน
ทีมข่าวของเราแอบกระซิบว่าหมอปลาคงมีคู่แข่งแล้วพี่อุ๋ย
ทีนี้ค่ะ ไม่ ว่าชาวบ้านจะ มาแจ้ง ความหรือ ปรึกษา อะไรเนี่ยนะคะทุบออก ทุบ ออกโอ้ ทุบ ทุบออก ทุบออก
รองสารวัตรอภิวัตท่านนี้ก็น่ารักมากยินดีรับฟังและช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้าของบ้านเปิดใจกับทีมข่าวค่ะ
นายมนตรีท่าแว่นบอกว่าหลังจากทำพิธีเสร็จกลับมาใช้ชีวิตปกติไม่มีสิ่งรบกวนเลยจริง
นายมนตรีก็คือผู้ชายในคลิปค่ะยอมเปิดตัวกับทีมข่าวของเรานะคะครับ
ตอนนี้นอนหลับฝันดีทั้งคืนไม่สะดุ้งตื่นกลางดึกไม่มีผีมารบกวน
ขอบคุณร้อยตำรวจเอกอภิวัตรที่ไม่เพิกเฉยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นการตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณครับค่ะ